สวยทุกดอก มีกี่ดอกก็สวยไปหมดเลย โอ้ยภูมิอกภูมิใจมากกับชิสาทุ่งดอกคอสมอส
ช่วงนี้เบ่งบานสะพรั่งเต็มทุ่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้าพยากรอากาศกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้อากาศดีดีค่ะไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไป
แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังและติดตามกันด้วยเพราะว่าอากาศจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลง
อย่างวันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องเตือนเรื่องของคุณภาพอากาศกัน
เพราะว่าประเทศไทยยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะเมืองใหญ่เมืองศูนย์กลางอย่างกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นช่วงระยะที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะถ้าใครออกนอกบ้านก็ดูแลปกป้องตัวเองนะคะ
จากว่ามีปัจจัยจากลมตะวันออกที่พัดมาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้อยู่นะคะ
พ่อแม่พี่น้องชาวใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ย
เฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองหน่อยนะคะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
แต่ว่าตอนบนของประเทศนะคะจะมีอากาศหนาวแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
ส่วนกลางวันท้องฟ้าโปร่งมีแดดจัดค่ะบริเวณพื้นราบของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอุณหภูมิประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าบริเวณยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิลดลงไปต่ำสุดประมาณห้าองศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางๆในตอนเช้าขับรถขับราที่ไหนก็ระมัดระวังสัญจรเปิดไฟกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้อย่างที่เตือนกันไปค่ะแม้ว่าจะมีฝนตกลงมานะคะโดยเฉพาะแถบตอนล่างนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ทั้งฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูงไม่แตกต่างกันโดยเฉพาะแถบภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
เฝ้าระวังเรื่องของดินคนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้านี้ใครตื่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า
มีหมอกบางพื้นที่แต่บางพื้นที่อย่าคิดว่าคือหมอก
ถ้าอยู่ในบ้านในอาคารก็เปิดเครื่องกองอากาศช่วยบำบัดอากาศ
แต่หากอยู่ข้างนอกพกหน้ากากอนามัยเอาไว้
แต่ถ้าใครจะหนีคุณภาพอากาศแย่แบบนี้มาชมดอกไม้
ฉันก็ยินดีนะคะขอให้มีความสุขในวันศุกร์สวัสดีค่ะ